พ่อค้าแม่ค้าขายส้มโชกุลที่จังหวัดเลย

คุณภาพดีปลอดภัยลูกโตรสหวานเปรี้ยวนิดเมล็ดน้อย

เขาบอกว่าปีนี้ขายดิบขายดีก็เลยดีใจกันใหญ่เลยนะครับ

รอยต่ออำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ถึงอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ

แผงขายส้มโชกุลตั้งอยู่เป็นระยะเลย

จะมีพ่อค้าแม่ค้าและเจ้าของสวนส้ม
เปิดร้านขายส้มกันอย่างคึกคักหน้าหนาวแบบนี้
โอ้โหคนไปเลยคนไปเพชรบูรณ์เยอะนะ
ก็แวะซื้อส้มกินสดชื่นนะครับ

ก่อนหน้านี้มีส้มสายน้ำผึ้งใช่ไหมคะ
รสชาตินี่เขาจะใกล้เคียงกันนะแต่สีสดมาก
แล้วก็มีความฉ่ำและหวานอร่อย
โอ้โห ปลอดภัยลูกโตรสหวานเปรี้ยวนิดเมล็ดน้อย จริงๆ

คุณก่อเริกบุญดีพรีนะฮะ
เป็นเจ้าของไร่ส้มโชกุลที่ใหญ่ที่สุดใน

ลูกส้มโชกุลมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ปีบนพื้นที่ สี่สิบ ไร่อย่างที่เห็นนี้

โดยฤดูหนาวปีนี้ยอดขายขายดิบขายดีกว่าปีที่แล้วนะครับ
โดยมีพ่อค้าแม่ค้าจำนวนมากมารับส้มไปขายแต่ละวัน
ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัมนะ
ก็บอกว่าเพราะอากาศดีเร็วไง

ทำให้นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาเที่ยวเยอะ
แล้วก็พอแวะซื้อแล้วก็ติดใจรสชาติ
ส้มโชกุลจังหวัดเลยเป็นส้มดีอร่อยไม่แพ้
ส้มโชกุลที่ปลูกในจังหวัดอื่นเลย
ทำให้ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว
ซื้อกลับไปรับประทานแล้วก็นำไปเป็นของฝากจำนวนมากเลยนะครับ
นี่คุณอาสองท่านนี้บอกว่าเอาร้อยโล

เดี๋ยวขอเวลาอีกสองวันให้คุณอานี่กลับมาใหม่

แม่ค้าบอกเอาไปวันละโลนะครับ
ร้อยวันนะคะ